นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับร่างคุณตานะครับอายุเจ็ดสิบปีเจ้าของสวนทุเรียนที่เมื่อวานคุณวราพรอ่านไป นะครับที่หลุมยุบลงไปนะฮะตอนที่ เจาะบ่อน้ำบาดาล คือแปดโมงเช้าของเมื่อเช้านี้นะครับ ศพของคุณตาร่างคุณตานะครับลอยขึ้นมานะฮะ จากน้ำที่มันเค่ะ อ่อขึ้นมาจากในบ่อนะครับคุณผู้ชม จากเมื่อวานนี้นะครับที่คุณตาสุชาติศรีไกรไทยท่านอายุเจ็ดสิบปีนะครับว่าจ้างช่างมาขุดเจาะบ่อน้ำบาดาล
เพื่อเป็นแหล่งน้ำเตรียมเอาไว้จะปลูกทุเรียนเนี่ยนะฮะ
คือคนงานก็กำลังขุดกำลังเจาะไปนะครับ
คุณตาไปเฝ้าดูอยู่ห่างจากการขุดไปสักประมาณสิบเมตร
ตอนขุดไปลึกได้ประมาณสิบเมตรนะฮะตื้นมาก
มันยุบตัวรัศมีเนี่ยกว่าสิบเมตรร่างของคุณตาจมหายไป
แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเมื่อเช้านี้ครับ
ก็มีการระดมสรรพกำลังนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์เครื่องจักรกลนะฮะ
กำลังพลเข้าไปช่วยเหลือกัน
ภาคเอกชนก็มาสนับสนุนรถแบ็คโฮสี่คันร่วมค้นหาด้วย
ปรากฏว่าร่างของคุณตาสุชาติลอยขึ้นมาจากน้ำนะครับ
รวมแล้วใช้เวลาในการค้นหาอยู่นานกว่า สิบหก ชั่วโมงนะครับ
เจ้าหน้าที่ส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลบ้านนาศาล

ท่านผู้อำนวยการส่วนทรัพยากรน้ำนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เปิดเผยบอกว่า
จากการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
เรื่องต้นคาดว่าน่าจะเกิดจากใต้ดินจุดเกิดเหตุเป็นเป็นโพรงอากาศอยู่ก่อนนะครับ
ประกอบกับฝนตกแล้วก็เป็นดินทรายร่วนด้วย
พอเอาอุปกรณ์ไปขุดเจาะนะฮะมันเกิดการยุบตัวนะครับ
เอาลองฟังคำอธิบายดูฮะ ผมคิดว่าพื้นที่ข้างล่างเนี้ยมันน่าจะเป็นโพรงน้ำ นะครับเป็นโพรงน้ำ ก็ทราบว่า ขนาดต้นหมาก ต้นหมากซึ่ง เป็นต้นที่สูงเนี่ยก็ยังยุบหายไปเลย
คุณผู้ชมฮะ นายกิติพงศ์ตั้งนรกุลนะครับ
เคยเจอเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกนะครับ

ก็จะถอนกำลังเอาอุปกรณ์ออกจากพื้นที่แล้วขุดเจาะใหม่

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาผมประสานไปที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาล
ได้คำอธิบายนะฮะโดยเจ้าหน้าที่ส่งคำอธิบายของท่าน
อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาชี้แจงในลักษณะธรณีฟิสิกส์ว่า
ชั้นตะกอนทรายชั้นบนเนี่ยมันถูกรบกวนจากการเจาะบ่อบาดาน
ระดับตื้นฮะมันทำให้เกิดการไหลของทราย
แล้วเกิดหลุมยุบตัวขนาดใหญ่แบบนี้
ฉะนั้นคนที่รับจ้างเจาะบ่อน้ำบาดานนะครับ
ก็ลองดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ระมัดระวังด้วยนะครับ ค่ะ